มาดูการจับกลุ่มผู้มีอิทธิพลในพื้นที่นครศรีธรรมราชกันหน่อยนะคะ
ใช้คำว่าต้องตัดไฟแต่ต้นลมค่ะเพราะว่าผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบสี่ปีเอง
แต่กำลังเป็นมาเฟียดาวรุ่งเลยและตอนนี้ติดหมายจับอยู่ด้วยสองคดี
ตำรวจกลัวจะไปทำความผิดอื่นอีกก็เลยเข้าไปจับกลุ่มตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะคะ
เป็นนาทีที่ตำรวจจู่โจม บุกเข้าไปในบ้านเช่าหลังหนึ่งในเขตเทศบาลนครศรีธรรมราชอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
ไปจับกลุ่มมาเฟียดาวรุ่ง คนนี้ชื่อว่านายจักรวัฒน์ศรีนุ่นหรือออยอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ตอนที่ไปจับกลุ่ม เนี่ยค่ะกำลังนั่งเสพยาเสพติดอยู่กับเพื่อนรุ่นพี่ชื่อว่านายคเนศคุระสุขหรือท็อป
อายุ ยี่สิบแปด ปี

ยึดปืนพกขนาดจุดสองสองพร้อมกระสุนสิบห้านัด
อกจากนี้ค่ะที่ตัวเพื่อนซึ่งนั่งเสพยาเสพติดด้วย

ไปจับกลุ่มเขาเพราะว่านายจักรวรรดิหรือออยเป็นบุคคลอันตรายค่ะ
อายุยี่สิบสี่ปีแต่เป็นคนสนิทของขาใหญ่
ผู้กว้างขวางในธุรกิจนอกกฎหมาย
และตอนนี้ถือว่าเป็นมาเฟียดาวรุ่งในพื้นที่
ก่อนหน้านี้เคยได้ยินแต่นักกีฬาดาวรุ่งดาราดาวรุ่ง

เคยถูกจับกลุ่มคดีต่างหลายคดีแล้ว
แล้วตอนนี้หลบหนีหมายจับอยู่สองหมายด้วยกัน
ตำรวจแกะรอยติดตามมาสักระยะแล้ว
ทราบว่าหลบหนีหมายจับไปอยู่ตามสถานที่ต่าง

แล้วไปกับคนนี้แหละนายคเนธเพื่อนรุ่นพี่ที่เสพยาด้วยกัน
ทั้งสองคนพกปืนติดตัวตลอดเวลา
ก่อนบุกไปจับกลุ่มเจ้าหน้าที่มีการวางแผนเป็นอย่างดี
และบุกเข้าจับกลุ่มด้วยความระมัดระวังเนี่ยนะคะ
สองหมายจับที่เขาหนีไปเนี่ยไม่นับ

ถูกแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
มีไว้ครอบครองและเสพยาเสพติดให้โทษ
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตหลังจากนั้นค่ะ
ไล่เรียงไปเลยคดีที่มีติดตัวล่าสุดยาเสพติดและครอบครองอาวุธปืน
รวมถึงสองหมายจับที่โดนไปก่อนหน้านี้ค่ะ